อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศ

แหมตามกระแสคังคุใบกันหน่อย
และกระแสการเลือกตั้งเราก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะ
แต่ใครจะไปเลือกตั้งกอทม

แล้วก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศ

ทางที่ดีแนะนำว่าเตรียมตัวไปเลือกในช่วงเช้าจะดีกว่านะคะ
ฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เห็นเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มเมฆฝน

โดยเฉพาะภาคกลางรวมไปถึงทางภาคเหนือด้วย
สังเกตง่ายนะคะกลุ่มสีแดงนี้นะคะ
ถ้าเราอ่านจากแผนที่อากาศจะเห็นว่ากลุ่มก้อนสีแดง
ตรงนั้นแหละค่ะมีฝนตกเยอะมากนะคะ

และมันจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมียนมาแน่นอนค่ะ

ดูจากทิศทางลมกันบ้างนะคะ
เส้นขาวลูกศรนี้นะคะก็จะบ่งบอกถึง

โดยเฉพาะยิ่งใกล้ศูนย์กลางมากเท่าไหร่

ส่วนเรื่องของฝนที่จะตกลงมาค่ะ
ดูแล้วนะคะว่าพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคกลางรวมถึงบริเวณแถบด้านตะวันตกของประเทศ
ภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคตะวันออก
จะได้รับอิทธิพลในส่วนนี้ด้วยนะคะ
แต่ขณะเดียวกันค่ะฝนจะตกต่อเนื่องยาว

ภาคอีสานเองก็จะมีอิทธิพลเหมือนกัน

ส่วนภาคใต้ช่วงนี้คลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
เฉพาะบริเวณที่อยู่ตอนบนเนี่ยนะคะ

ส่วนทางอ่าวไทยก็จะเริ่มมีคลื่นบ้างเล็กน้อยนะคะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนบอกเลยว่า
ช่วงนี้สบายเตรียมรับฝนกันดีกว่านะคะ
ร้อนอาจจะร้อนไม่มากแต่ว่าฝนเนี่ยมากหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่า

สิ่งที่เจอกันนะคะก็คือ
พื้นที่ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมเหลือเกินค่ะ
ฝนตกหนักทุกวันเลยที่สุรินทร์ชาวบ้านเพิ่งจะหวั่น
เล็ดข้าวลงไปในนาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ
แต่พอสัปดาห์นี้ฝนตกไม่ลืมหูลืมตา
น้ำท่วมน้ำหลากมาแบบนี้ค่ะ
ชาวนาต้องเร่งสูบน้ำออกจากนาทั้งวันทั้งคืน

กลัวว่าเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่งหวานไปจะจมน้ำเสียหาย
อย่างน้อยเนี่ยเออให้พอเหลือมาให้มันงอกเงยขึ้นมาบ้างก็ยังดีดีกว่า
ให้มันแช่น้ำเน่าเสียทิ้งไปหมดนะคะ
ไปดูกันที่เรื่องราวสวยงามกันต่อบ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่เห็นอยู่ต่อไปนี้นี่นะคะก็คือทุ่งปอเทืองบริเวณท้องนา
ซึ่งตอนนี้ดอกเบ่งบานสะพั่งสวยงามทีเดียวค่ะ
เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางกว่าสามร้อยไร่เลยนะคะ
นักเรียนนักท่องเที่ยวก็ต่างพากันมาถ่ายรูปอย่างสนุกสนาน
และประทับใจก็จะบอกว่าช่วง บ่ายไปหน่อย
แดดร่มลมตกแบบนี้สวยงามนะคะ
ก็ไปแวะเวียนดูได้นะคะที่จังหวัดสตูนค่ะ